ลุงวีโบกมือลาส่งกลับบ้านกัมพูชา
ลุงวีที่โอ้โหก้มลงไปอย่างนี้เลยนะ
และเห็นบอกว่ารายได้วันละห้าพัน
ก็เนี่ยคิดดูตอนแรกที่นำเสนอข่าวไปอะพี่เบิร์ต
คือเราก็แบบว่าคุณผู้ชมคะ
นี่คือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเป็นคนสู้ชีวิต

สุดท้ายไม่ต่างจากพี่กันจอมพลังเลย
กันจอมพลังบอกว่าผมช่วยคนอื่นมาตั้งเยอะ
นี่ผมมาโดนซะเอง นะฮะ คือรายได้เนี่ย เดือนละเป็นแสนครับเมียสอง

แต่ว่าที่มันเป็นเรื่องของกฎหมายก็คือ
ลุงวีเคยถูกผลักดันกลับกัมพูชาไปแล้วถึงสามครั้ง
ครั้งนี้จะถูกผลักดันกลับไปเป็นครั้งที่สี่นี่ครับ
ใครเห็นโอ้โหโลกออนไลน์นะฮะใครไม่สงสารบ้าง
เราไม่มีหรอก ใครไม่สงสารบ้างอะ
ใครไม่เห็นใจบ้าง นี่คือลุงวีชื่อจริงคือนายโกมพอดี
เธอเคยถูกจับมาแล้วสามครั้งครั้งนี้ถูกจับเป็นครั้งที่สี่
นะครับไปกับครอบครัวนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชนบุรีแล้วก็ตำรวจด้วย
ให้ลุงวีเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ผิดพรบขอทานด้วยนะครับนี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปไปหา
จากนั้นก็นำตัวลุงวีกับเมียแล้วก็ลูกอีกสองคนนะครับ
อายุสิบสองขวบกับสิบเดือนไปส่งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองฮะ
นะครับที่ศรีราชา เดี๋ยววันนี้วันนี้เนี่ยนะครับ
จะนำตัวทั้งหมดส่งตรวจคนเข้าเมืองสะแก้ว
เพื่อผลักดันออกทางกัมพูชาทางนั้นทางปลอยเป็ด
ลุงวีเล่าบอกว่ามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยสามสิบปีได้แล้ว
แต่มีเมียเป็นคนกัมพูชานะเอาเจอกันที่นั่นเหรอลุง
เปล่าเจอกันที่ไทยนี่แหละชาว กัมพูชาครับ
มาเจอกันสร้างครอบครัวกันอยู่ที่นี่ฮะ
ส่วนที่หลังงอโก่งพับแบบนี้
ลุงเป็นไงไปประสบอุบัติเหตุเหรอเปล่าอีกนะครับ
คุณลุงเป็นโรคกระดูกคดงอฮะเป็นมาตั้งแต่อายุยี่สิบสองนะครับ

โดนจับส่งกลับมาอีกมาอีกอ๋อคนไทยใจดีนี่ลุงว่างั้น
คนไทยใจดีนะครับทำอาชีพขอทานมานานแค่ไหนล่ะ
ลุงบอกยี่สิบปี นะครับก็คือมาอยู่เมืองไทยสามสิบปี โอ้โห
ขอทานสักยี่สิบปีแล้วแต่หลังจากถูกส่งกลับไปกัมพูชาแล้ว
ก็คงไม่กลับมาอีกแล้วล่ะแต่แต่ถ้ากลับมา
เขาคงจะกลับมาอย่างถูกต้อง แล้วก็คงไปขอทานอีกไม่ได้
เพราะมันผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าอยู่กัมพูชาแล้วไม่มีกินน่ะ
โอ้โหมันไม่มีทางเลือกก็คงต้องกลับมาประเทศไทยนี่แหละ
คนไทยใจดีล่ะ แล้วจะมาอีกไหมเนี่ย มาอีกไหม ฮะ บอลบอมไม่
ไม่มาไม่มีอะไรกินก็มาก็ ทาง
คนไทยใจดีเหรอมันมีคนขายขายรูปผมมาเอาตังโจบัญชีก็
มาให้ผมนะ เอ่อเอาเอ่อ ถอดละถอดลูกผมไปส่งให้บอจะช่วย
ไม่ให้ผม อืมไม่ให้ก็ผมใครทำบุญนู้มาบอกผมนะ ไม่ให้ด้วย แล้วก็ว่ารายได้เดือนหนึ่งเป็นแสนเนี่ยจริงไหม
ครับผม ไม่จริงครับ ครับเออค่าห้องก็ผมติดหรอก จริงไหม ไม่จริงเนาะ
ค่าห้องวันไหนก็กันโควิดผมเกิดโควิดก็ ติดค่าห้องสามเดือนเก้าพันหรอ
ได้วันได้วันเสาร์วันอาทิตย์ นะครับ วันธรรมดาไม่ได้ อ๋อ วันธรรมดาไม่ได้
โควิดก็เข้าตลาดก็ตะของตลาดลุงไม่ไปนะโควิดเยอะนะ
ฟังแล้วเนี่ยรายได้ของลุงไม่แน่ไม่นอนบางวันก็ได้เยอะ
บางวันก็ได้น้อยเสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะหน่อย เออ
มีคนเคยมาขอถ่ายรูปแล้วไปเปิดรับบริจาค
ก็แต่ก็ไม่ได้เอาเงินมาให้ลุงวีจริงครับ
ไม่ได้ไม่ถึงแสนนะไม่ถึงแสนลุงวีปฏิเสธ ค่าห้องยังติดอยู่เลย
อยู่เก้าพันเนี่ยเพราะเป็นโควิดมาสามเดือนแบบนี้